เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
เพราะว่าที่นี่ชาวบ้านเขาเก็บเห็ดไปขายสร้างรายได้
เขาบอกหลักพันต่อวันเลยจ้า

นี่ชาวบ้านนะคะที่ตำบลดงมะดะอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย
เขานำเห็ดผักสดผลไม้หรือว่าของป่ามาวางขาย
บริเวณถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดเชียงรายเชียงใหม่นะคะ
คนในพื้นที่เขาเรียกว่าตลาดเห็ด
สร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้าน สองร้อยสามร้อย บาทต่อวัน
และถ้าช่วงเห็ดออกเยอะเนี่ยอาจจะมีรายได้ถึง

คุณศรีออนอุปละเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตลาดเห็ดเนี่ยนะคะ
เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านนำเอาเห็ดสด
หาจากป่ามาวางขายให้กับคนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแหละ
เปิดขายมานานแล้วนะ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้วจ้า
แล้วที่สำคัญนะนี่เขาเห็นเห็ดที่เอามาขายในช่วงนี้
จะเป็นเห็ดแดงเห็ดเหลืองเห็ดโคนเห็ดหอม
ซึ่งลูกค้าเนี่ยจะชอบซื้อแล้วก็เอาไปแกงบ้าง

สามารถสร้างรายได้วันละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทเลยนะ
แล้วช่วงพีคช่วงที่เห็ดมันเยอะอะ

รายได้ที่เคยขายได้สูงสุดถึงวันละ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว
รายได้ดีอย่างนี้ไปเก็บเห็ดดีกว่าไหมเนี่ย
แต่ก็ต้องยอมรับช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายฝนแล้วคุณผู้ชม
เห็ดมันก็อาจจะน้อยลงนะคะคุณ